เรื่องนี้มีคนแชร์ในโลกออนไลน์เยอะมากเลยเป็นเรื่องของกระชายที่บอกว่ามีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติศรีลานาจังหวัดเชียงใหม่
ครับ ไปจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบสามแล้วเนี่ยของกลาง กระชายเต็มกระสอบเลย อ่า ครับ
สองกระสอบนี่ค่ะคือที่แชร์กันในโลกโซเชียลเอาตรงๆก็คือคนก็ตำหนิเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
โอ้โหทำไมต้องไปจับคุณลุงเขาด้วยล่ะแค่ไปเก็บกระชาย
เอาไปกินเนี่ยมันผิดตรงไหนเหรอ เราตรวจสอบให้ค่ะ อันนี้ต้องจับเลยเหรอ
กริจสยามคงสตรีชี้แจงแบบนี้นะคะ
บอกว่าคุณลุงคนนี้ที่โดนจับเนี่ยโดนจับจริงของกลางคือกระชายสองกระสอบ
จริง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากฝ่ายปกครอง
ว่าพบกลุ่มชาวบ้านแปดคนจากพื้นที่ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าว
เข้ามาในเขตอุทยานแห่งชาติเอาจอบมาเอาเสียมมา
แล้วขุดเอาหัวกระชายในป่าไปสองกระสอบ เป็นกระสอบเลยนะ
แล้วประเด็นคือเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ค่ะ ครับ
เป็นการขุดแบบถอนรากถอนโคนไปหมดเลยอืม
ไม่เหลือหน่อให้ขยายพันธุ์ต่อตามธรรมชาติได้เลย ครับ
คือทางอุทยานเขามีระเบียบอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ห้ามเก็บหรือนำทรัพยากรธรรมชาติในเขตอุทยานออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาก็อนุโลม ครับ
อนุโลมให้ชาวบ้านในพื้นที่เก็บผลผลิตจากป่าเพื่อบริโภคหรือนำไปขายเล็กน้อยอันนี้ทำได้
ไม่ผิดเขาอนุโลมให้แต่ประเด็นคือกลุ่มนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นกลุ่มคนนอกพื้นที่
แล้วมาขุดหัวกระชายไปเยอะมากครับ
ว่าเอาไปขายตามออเดอร์ที่ได้รับมาไม่ใช่แค่ชาวบ้านนำไปกินเอง ครับ
ถือว่าเป็นการผิดระเบียบของทางอุทยานนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าก็เลยต้องจับข้อหาก็คือเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ
โดยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่
พรบอุทยานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปรียบเทียบปรับขั้นต่ำสุดคือ ห้าพัน บาท
คือสูงสุดเนี่ยแสนนึงเลยนะคะโทษปรับสูงสุดคือแสนนึง
แต่อันนี้ปรับไปต่ำสุดเลยคือห้าพันถือว่าเป็นความผิดครั้งแรก
ก็เลยปรับแค่ห้าพันส่วนอีกเจ็ดคนที่ไปด้วยเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้จับไม่ได้เปรียบเทียบปรับ
เพราะว่าแค่ไปด้วยกันไม่ได้เป็นคนไปขุดกระชายออกมา
คือเจ้าหน้าที่นั้นก็ยืนยันว่าก็อนุโลมอยู่แล้วนะ

มันลักษณะเป็นการค้าเชิงพาณิชย์เกินไปแล้วนะครับ